นาฬิกาหนึ่งนาทีครับคุณผู้ชมมาติดตามข่าวเช้าไทยรัฐกันนะครับ
โอ้โหมีคลิปให้คุณผู้ชมดูหลายคลิปเลยในช่วงนี้
หลายคนประชดออกมาบอกว่าเอ๊ะหรือว่าต้องกางร่มบนรถไฟฟ้า
คือกางร่มในขบวนเลยนะเพราะว่ากลัวว่าฝนมันจะรั่วลงมาอีก
คุณผู้ชมจำได้ไหมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ
ก็มีฝนรั่วลงมาในรถไฟฟ้านั่นก็มีการแชร์กันแล้วในโลกโซเชียล
เมื่อวานนี้มีการแชร์กันมาอีกนะครับบอกว่าในรถไฟฟ้าฝนรั่วลงมาอีกแล้ว
แล้วมีไฟกระพริบกระพริบกระพริบกลัวเหลือเกินหวาดเสียวเหลือเกิน
ว่ารถไฟฟ้ามันจะดับหรือเปล่าหรือว่าเกิดอะไรขึ้น
พูดถึงระบบไฟฟ้าไงมันก็เลยกังวลพอคำว่ารถไฟฟ้าปุ๊บเอ๊ะ
ถ้าเกิดน้ำมันหยดลงมาในขบวนมันจะส่งผลอะไรไหม
รถจะค้างหรือเปล่าหรือที่สำคัญกลัวไฟดูด
นี่ฮะสำคัญมากนะครับคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ความยาวแค่สิบสามวินาที
แต่โอ้โหสะเทือนถึงดวงดาวแล้ว ไป ดูกันฮะใช่ค่ะ
คุณสืบสกุลถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในขบวนนี้
ที่เห็นแป๊บนั่นคือฟ้าแลบข้างนอกหรือเปล่าคะ?
ไม่ใช่ฮะคือผมนะคงไม่กลัวไอ้น้ำที่รั่วเนี่ย
ผู้โดยสารต้องหลบน้ำที่ตกลงมาแบบโอละหมานนะครับ
มีการระบุข้อความว่าเจอกับตัวช็อกดิอยู่เทโครมลงมาเฉย
ตอนนี้ก็กระปิดกระปลอยตามจังหวะเลี้ยวจังหวะเบรก
แล้วคุณคิดดูว่าคอมเมนต์ต่างแสดงความคิดเห็นต่างเนี่ย
มันจะร้อนฉ่าขนาดไหนนะครับ
ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นหลากหลายนะครับ
ประชดบ้างแหละบอกว่าหรือต้องกางร่มในรถไฟฟ้าแล้ว
หรือบอกว่าเวลาน้ำรั่วลงมาระวังไฟช็อตนะ
หลายคนก็บอกเมื่อไหร่จะแก้ปัญหาเรื่องความขัดข้องต่างได้สักที
ก่อนหน้านี้มันมีไงคุณไม่ว่าจะน้ำรั่วมาแล้วก็มีรอบที่ประตูมันไม่ปิดด้วยใช่ไหม
ใช่นะครับคุณผู้ชมฮะแสดงความคิดเห็นมาหน่อยนะครับ
โดยระบุแบบนี้ครับจากเหตุการณ์น้ำรั่วที่มาจากช่องระบายอากาศ
ตู้หมายเลข สาม สอง สาม สาม เมื่อช่วงเย็นของวันพุธที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพัน
ขณะกำลังให้บริการในสายสีลมจากสถานีสนามกีฬาแห่งชาติมุ่งหน้าสถานีบางว่านั้น
บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนขอเรียนชี้แจงว่า
น้ำที่รั่วลงมานั้นมาจากตู้ที่ต่อพ่วงใหม่จากขบวนรถซีเมนส์เดิมที่มีอยู่ สาม ตู้
และต่อมาได้เพิ่มให้เป็น สี่ ตู้ต่อขบวน
โดยขบวนรถที่ต่อเพิ่มให้เป็น สี่ ตู้ต่อขบวนนี้ ให้บริการมาเป็นปีที่ หก
และดำเนินการซ่อมบำรุงโดยบริษัทซีเมนส์ซึ่งหลังจากที่ได้รับแจ้งเรื่องดังกล่าวแล้วนะครับ
ฝ่ายซ่อมบำรุงได้ส่งพนักงานซ่อมบำรุงขึ้นไปตรวจสอบทันที
ในขณะที่ขบวนรถยังคงให้บริการผู้โดยสารอยู่
หลังจากนั้นจึงได้นำขบวนรถดังกล่าวออกจากระบบการให้บริการเพื่อเข้าตรวจสอบ

พบว่าเครื่องปรับอากาศของตู้ที่มีน้ำรั่วดังกล่าวมีน้ำขังในตัวเครื่องปรับอากาศ
จึงได้ทำการเปลี่ยนเครื่องปรับอากาศทดแทนตัวเก่า
เพื่อให้ขบวนรถสามารถนำรถกลับไปให้บริการได้นะครับ
สำหรับเครื่องปรับอากาศที่ถอดออกนั้น
หลังจากนั้นจะทำการตรวจสอบเครื่องปรับอากาศรุ่นดังกล่าวที่เหลือทั้งหมดทุกขบวน
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุดังกล่าวอีก
ท้ายที่สุดของการชี้แจงนะครับบอกว่า
บริษัทต้องขออภัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วย
และหากท่านผู้โดยสารพบเจอเหตุการณ์สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่
โดยกดปุ่มบริเวณประตูเพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่ควบคุมรถไฟฟ้าในขบวนนั้นได้ทันทีนะครับ
หรือแจ้งไว้คุณผู้ชมอาจจะต้องเป็นไลน์ประจำโทรศัพท์ของคุณแล้วนะ
ก็นี่แหละ บี ที เอส ด้วยที่เราก็เอามาชี้แจงต่อให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ค่ะแต่พอดูแล้วมันก็น่ากลัวจริงๆนะ นอกจากไฟที่มันแป๊บๆน้ำที่มันรั่วลงมาที่พื้นอะน้ำมันก็ไหล
ไหลไม่รู้ว่าจะไปอยู่ตรงไหนของขบวนดีนะคะถ้าเกิดว่าเจอแบบนี้
แต่กลัวนะเพราะว่าถ้าบอกว่าน้ำขังน้ำรั่วในเครื่องปรับอากาศก็กลัวเรื่องของระบบไฟไง